กลับมาติดตามอุบัติเหตุบนท้องถนนกันนะฮะ ค่ะอุบัติเหตุนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาเกือบเดือนแล้วคุณ
แต่เอ๊ะเรื่องความคืบหน้าเนี่ยสุดท้ายมันเป็นยังไงทางฝากฝั่งคนเจ็บที่เป็นรายเดอร์เนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าขับขี่รถมอเตอร์ไซค์มาแล้วก็มาจอดตรงสี่แยกทีนี้ตอนที่เขาออกตัวเนี่ยปรากฏว่ามีกระบะเนี่ยมาพุ่งชน
ครับ ซึ่งกระบะเนี้ยเขาบอกว่าเป็นอดีตนายทหาร แล้วฝั่งกระบะเขาก็มั่นใจว่าเขาถูกร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่คุณผู้ชมดูจังหวะนี้เห็นไหม ใช่ค่ะนี่แหละภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพเอาไว้ได้เลย กระบะมาแบบไม่หยุดเลยนะฮะ
เพราะว่าตอนที่รายเดอร์ขี่ออกมาแล้วโดนกระบะชนอย่างจังดูตัวเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส
ผู้สื่อข่าวเนี่ยไปหาตัวรายเดอร์คนนี้นะคะถึงที่บ้านพักเลยนี่ดูสิเหตุการณ์เนี่ยตั้งแต่สิบสองมีนาคมนะ
จนเนี่ยวันนี้เข้าสู่เดือนเมษาแล้วอาการเขายังเป็นแบบนี้อยู่เลยค่ะ
บ้านเขาอยู่ที่อำเภอเมืองที่จังหวัดกำแพงเพชร นี่คือนายปริญญาวิเชียรสารอายุ สามสิบสาม ปี
คือนายปริญญาเนี่ยเขาบอกว่าคดีนี้มันไม่คืบหน้าแล้วตอนนี้ตัวเขาที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยกระดูกสะโพกหัก
เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนเย็นของสิบสองมีนาคม
ตอนนั้นเนี่ยเขากำลังขี่รถไปจะส่งของจอดติดไฟแดงอยู่ตรงสี่แยกใกล้กับห้างที่ถนนเจริญสุขทีนี้พอไฟเขียวปั๊บเนี่ยเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาพร้อมกับรถคันอื่นๆแต่พอมาถึงจุดที่เกิดเหตุปรา
คลิปเนี้ยมันเห็นแบบชัดชัดเลยทีนี้พอไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ฝั่งคู่กรณีที่ขับกระบะเนี่ยคือเป็นผู้ชายอายุห้าสิบหกปี
เป็นอดีตทหารนะคะมาเยี่ยมแล้วก็บอกว่า
ฝั่งของเอ่อคู่กรณีเนี่ยคือฝั่งอดีตทหารเนี่ย
เป็นฝ่ายถูกร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าฝั่งเขาเนี่ย
เป็นฝั่งไฟเขียวเอาเดี๋ยวว่ากันไปตามกฎหมาย
ทีนี้การพูดแบบนี้เนี่ยฝั่งคุณปริญญาคนเจ็บ
เขาบอกว่าเอ๊ะอดีตทหารมาพูดแบบนี้เป็นการขู่หรือเปล่า
หลังจากนั้นเนี่ยอดีตทหารก็มาหาเขาอีกรอบนึง
แล้วก็หายไปเลยส่วนฝั่งภรรยาของนายปริญญาเนี่ยนะคะ
ก็คือนางสาวชุดาพรบอกว่าคู่กรณีเนี่ยเขาอ้าง
เขาอ้างว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎหมายแล้วก็ย้ำอยู่นั่นแหละ
ว่าฝ่ายเขาเนี่ยเป็นฝ่ายถูกร้อยเปอร์เซ็นต์
ทีนี้การพูดแบบนี้ไม่รู้ว่าเป็นการข่มขู่หรือเปล่า
ทีนี้ฝ่าย ฝ่ายคู่กรณีเนี่ยนะคะก็มีการเอาประโยคนี้ไปโพสต์ลงในโลกออนไลน์ด้วย
แล้วภรรยาคนเจ็บก็เลยบอกว่าก่อนหน้านี้โทรศัพท์คุยกับตำรวจแล้วนะ
ถามความคืบหน้าตำรวจบอกว่าตอนนี้กำลังหาหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
เธอก็เลยบอกว่าหาทำไมคุณตำรวจมีมีหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
เห็นภาพชัดเลยว่าสามีของเธอเนี่ย
โดนชนทีนี้ค่ะตำรวจเจ้าของคดีก็อึ้ง
แล้วก็ตอบไม่ถูกก็วางสายไปเลยฝั่งคนเจ็บเนี่ย
ก็กลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมก็เลยร้องผู้สื่อข่าว
เอาคลิปนี้มาให้ผู้สื่อข่าวดูแล้วก็บอกว่าภาพนี้มอบให้กับตำรวจแล้วด้วย
ทีนี้วันนี้เนี่ยนะคะทางภรรยาของคนเจ็บเนี่ยก็ไปพบกับพันตำรวจโทไพฑูรย์ในเจริญ
รองผู้กำกับสพเมืองกำแพงเพชรจะถามความคืบหน้า
แล้วก็บอกว่าอยากรู้ว่าข้อมูลหลักฐานต่างมันเป็นยังไง
รองผู้กำกับบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนจะเรียกทั้งสองฝ่ายเลย
จะมาสอบปากคำแล้วถ้าเกิดฝั่งคนเจ็บไม่พอใจการสอบสวน
เปลี่ยนตัวพนักงานสอบสวนในคดีได้ตามที่ร้องขอเลย
แต่ต้องเอาภาพที่เห็นชัดนะว่าไฟเขียวไฟแดงฝั่งไหนยังไงบ้าง
เอามาเป็นหลักฐานที่ชัดเจนผมว่ามันมีมันต้องมีอันที่เห็นนะฮะ